อะไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
เรื่องของการขับรถขับรานะคะแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค
แล้วพอถึงจุดยูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นทันทีแต่ไม่ได้ดูรถที่เข้ามาทางตรงไงอ่า เอ้า
ลูกค่ะร่างหล่นลงไปแล้วเกือบโดนรถเก๋งอะ
ทับศีรษะกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ

ลองเปิดดิ มีกล้องมีกล้องนะเนี่ย จริง
โอ้เป็นไรไหมเนี่ย เออเนี่ย

เป็นห่วงจริงช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
กลายเป็นว่าช้าเข้าไปอีกค่ะ

คือพอเกิดอุบัติเหตุช้าว่ามันหงุดหงิดแล้ว
แต่พอร่างกายเราเจ็บทรัพย์สินเราเสียเนี่ย
มันเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านะคะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วพลเมืองดีต้องรีบลงไปช่วยเหลือนะคะ

เพราะว่ารถมอเตอร์ไซคันที่ยูเทิร์นมีเด็กมาด้วย
เด็กอายุสักประมาณ สามถึงสี่ ขวบเขาเกาะหลังแม่มาด้วยนะคะ
แล้วเด็กเนี่ยกระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถเก๋งที่อยู่ใกล้ตรงนั้นด้วยคุณดูนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ในตำบลพนมอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คือกล้องหน้ารถของพลเมืองเนี่ยดีเนี่ยสามารถบันทึกภาพไว้ได้พอดี ครับ
ไปตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์อีกคันที่เขาวิ่งมาทางตรง

รถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันล้มลงแล้วก็เสียหลัก
ชนเข้ากับรถเก่งที่วิ่งชะลออยู่ด้วย
จังหวะนี้แหละค่ะร่างของหนูน้อยกระเด็นเข้าไปใต้รถเก๋ง
จนเกิดหัวของน้องเนี่ยเกือบถูกล้อรถทับค่ะ
พอแม่ลุกขึ้นมาได้รีบไปเอื้อมมือไปคว้าลูก

ก่อนที่พลเมืองดีจะลงไปให้การช่วยเหลือ
คลิปนี้เช้านี้นะคะด้วยความเคารพคุณผู้ชมค่ะ
เราเอามานำเสนอไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าท่านไปไหนก็ตาม
รีบเร่งจนเกินไปเพราะยิ่งรีบเนี่ย
นั่นแปลว่าความประมาทก็ยิ่งบังเกิดขึ้น
แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วย
คืออยากจะวิงวอนเลยคนยูเทิร์นเองก็หยุดดูรถก่อน
คนมาทางตรงก็เบาได้เบาเพราะว่าเป็นทางร่วมทางแยกทางยูเทิร์น
ช่วยกันดูอุบัติเหตุมันจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ